มีเหตุยิงผู้หญิงคนหนึ่ง
แล้วก็เป็นการยิงหญิงสาวเปลือยท่อนล่าง

ปรากฏว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยแล้วนะครับ
ก็สารภาพนะว่ามีเรื่องมีราว
แล้วก็เจรจาเรื่องหนี้สินที่ค้างเรื่องยาบ้า
มีเรื่องของยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
ผู้ต้องหารายนี้ก็คือนายสงกรานไร้บุญอายุ สามสิบสอง ปี
อยู่ตำบลนาทันอำเภอคำม่วงจังหวัดกรสิน
ถูกนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสาภาพที่จุดเกิดเหตุ
บริเวณลานหินบนเทือกเขาภูพาล
ทางออกบ้านดงสวนตำบลนาทันนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้นายสงกรานตกเป็นผู้ต้องสงสัยที่ถูกคุมตัวมาสอบปากคำ
เนื่องจากเป็นคนที่โทรศัพท์ไปหาผู้หญิงซึ่งเป็นผู้ตายเป็นคนสุดท้าย
จนล่าสุด นายสงกรานก็รับสาภาพนะครับว่าเป็นลงเป็นผู้ลงมือฆ่านางสาวสาวิตรีอัญชัยศรีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ชาวอำเภอสามชัยจังหวัดกาลสินจริง
โดยจุดทำแผนบริเวณลานหินเป็นจุดที่นายสงกรานอ้างว่าได้มากับเพื่อนอีกสองคน
เพื่อนคนหนึ่งชื่อกึมส่วนอีกคนไม่รู้จักชื่อนะครับ
ก็นัดนางสาวสาวิตรีเพื่อมาเจรจาเรื่องหนี้สินที่ค้างค่ายาบ้ากันไว้
ก่อนที่นายกึ่มจะมีเพศสัมพันธ์กับผู้ตายจนเสร็จ
จากนั้นผู้ตายก็ได้นั่งเสพยาบ้าอีกนะครับ
นายกึ่มได้ใช้มีดบังคับให้นายสงกรานใช้ปืนแก๊ปที่นำมาด้วย
ยิงนางสาวสาวิตรีจนเสียชีวิต แล้วก็นำปืนที่ใช้ก่อเหตุไปซ่อนไว้ในซอกก้อนหินบริเวณป่าละเมาะ
ผู้ต้องหายังรับสาภาพว่ารู้จักกับผู้ตายเป็นอย่างดี
เนื่องจากก็เป็นเครือข่ายค้ายาบ้ามาด้วยกันมานานแสนนาน
อีกทั้งยังมีความสัมพันธ์เป็นกิ๊กกับผู้ตายด้วย
ขณะที่ตำรวจก็ไม่ปักใจเชื่อคำให้การของผู้ต้องหา
ขณะเกิดเหตุที่ผู้ต้องหาอ้างว่ามาด้วยกันสามคน
มีนายกึ่มข่มขืนส่วนเพื่อนอีกคนหนึ่งยืนดู
ก็ไม่สอดคล้องกับคำให้การของพยาน
อาจจะเป็นการกล่าวอ้างของผู้ต้องหาเอง
ก็จะต้องสืบสวนและสอบสวนต่อนะครับว่ามูลเหตุที่แท้จริงคืออะไร
มาจากชู้สาวหรือยาเสพติด
แล้วก็มีผู้ร่วมก่อเหตุกี่คนโดยเฉพาะเรื่องของการข่มขืน
ซึ่งขณะนี้ชุดสืบสวนยังคงลงพื้นที่เพื่อสืบสวนเพิ่มเติม
แล้วก็คาดว่าจะสามารถคลี่คลายคดีได้เร็วนี้ครับ